ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับมาพูดถึงอาชีพอาชีพหนึ่งครับ
ซึ่งเป็นอาชีพที่ผมรักที่สุด
แล้วก็ยังเป็นอาชีพที่ยังเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ
เพราะว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมแขนงหนึ่งครับ
แต่นี้อาชีพลิเกเนี่ยฮะสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือขายความสวยงามด้านหน้าเวที
แต่นี่ความสวยงามของลิเกอยู่ที่เครื่องแต่งกาย
หรือเรียกที่ว่าเรียกว่าชุดลิเกนั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เหมือนกับดาบของนักรบเวลานักรบออกรบต้องมีดาบ
ถ้าเราเป็นลิเกแล้วเสื้อผ้าอาพรของเราไม่สวยงาม
บางทีเจ้าโผลิเกเขาไม่หาเราไปเล่น
ทีเราออกไปเล่นหน้าเวทีเสื้อผ้าเราเก่าเหลือเกิน
ชุดนี้ไม่มีเพชรประดับประดาเลย
คนดูบางทีถึงกับลุกหนีเลยนะครับ
เขาก็ไม่อยากดูเขาอยากดูของสวยงาม
สำหรับผู้ที่สู้ชีวิตในวันนี้นะฮะ
เขาเป็นหัวหน้าลิเกแล้วเขาก็ยืนอยู่ในจุดนั้นแล้ว
เขาเคยพบกับความอับอายมาแล้ว
แต่หัวหน้าครอบครัวนี้ครับเขายังสู้
เขาทำเพื่อคนที่เขารัก

เขาอยู่กับคำที่คนดูหมินถิ่นแคลนว่า
อาชีพเต้นกินลำกิน

ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
วแม่นั่งคิด เช้าค่ำ
บางวันก็ชื่น
บางคืนก็ช้ำ
แหวกว่ายใช้กรรม

เออ ไอ้ม้วย

ตี ยายไปเล่นลิเกก่อนเลย

ทั้งๆที่ฉันไม่มีชุดจะใส่
เพราะชุดของฉันได้ขายไปแล้ว
เพื่อเอาเงินมาซื้อนมให้หลาน
ธนาฬิการ์
ฉันไม่มีชุดลิเกจะใส่

เพราะฉันอยากได้เงินมาซื้อนมให้หลาน
และใช้จ่ายในครอบครัว อืม ตอนนี้เจ้าตัวป่าว่าไปแล้ว ทำอะไร นึกถึงความ
จน สี มันไม่ชื่น ต้องแอบซื่นทนเอา ฉันชื่อขวัญเรือน นามสกุลโชคสุข อายุห้าสิบปี
อยู่แพมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว อยู่กันห้าหกคน
มีลูกเขย แล้วก็ลูกสาว แล้วก็น้องแฟน แล้วก็หลานอีกสองคน
พูดถึงชีวิตที่อยู่แพนี่มันก็ไม่แน่นอน
มันต้องผ่านประสบหลายอย่าง ทั้งอะไรน้ำขึ้นก็ต้องคอยดันกันไปประมาณเนี้ย

ทุกวันนี้ที่แม่ใช้ชีวิตอยู่บนแพเนี่ย ทำทุกอย่าง
ตื่นเช้าก็ต้องล้างจานทำกับข้าวแล้วไหนจะรีบไปดูหลานเจ้าตีน้อย
เพราะเขาเป็นเด็กไม่เหมือนคนอื่นเขา
เขา เป็นเด็กพิการแล้วสมองเสื่อม
คือว่าไม่สามารถช่วยตัวเองได้อะ
แม่ก็ต้องคอยดูเสมหะให้เขา
แม่เขาก็ดูอีกคนนึงแต่พูดถึงแม่เหนื่อยไหมเหนื่อย
บางครั้งอดหลับอดนอนเจ้าตีน้อยไม่ยอมหลับ
ทุกวันนี้ที่หนูต้องเลี้ยงลูกทั้งสองคนนี่ มันลำบากนะคะ

จริงแล้วแม่ไม่สมควรที่ต้องเลี้ยงหลานให้
เราต้องดูแลแม่ ไม่ใช่แม่ต้องมาดูแลหลาน

เขาต้องสบายมากกว่านี้ค่ะ
พี่ชัยจะมานั่งดูลูกให้หนู
อาชีพแม่ก็เคยเล่นลิเก
พอลูกสาวมีตีมา เลยแม่ก็ไปเล่นลิเกเขาไม่ได้เลย
ลิเกแม่ก็ต้องหยุด
มีอยู่วันนึง แม่ก็แย่มากเลย
แฟนไอ้มุ้ยมันก็ไม่มีงานทำตอนนั้นยังหางานทำไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไงอะเนาะมีชุดอยู่ชุดนึง
จำนำสักพันห้าได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
ก็อยู่ได้สัก พักนึงสองเดือนได้อะ

ใจแม่ก็ ไม่อยากไปเพราะว่าอายเขาต้องมานุ่ง
ถุงเล่นเป็นตัวแม่อะไรประมาณนี้
แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่มีจะกิน
ส่วนน้องแฟนอีกคนที่เขามาอาศัยอยู่ด้วย
พ่อเขาก็เป็นตะโปลิเก ไอ้เราก็ ให้ ให้เขาอยู่ด้วย

เขาก็บอกว่าถ้าทำงานแล้วก็จะมาช่วยออกค่าน้ำค่าไฟ

ชื่อเปรมวดีคำพักดีอายุยี่สิบสาม
ตอนนี้มาอยู่บ้านพี่สะพ้ายคือพี่ขวัญ
แล้วก็เอาไว้ให้พี่ขวัญซื้อของให้หลาน

หนูก็เลยรักพี่ขวัญ รักเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลย
แล้วทีนี้หนูก็มารักน้องมุ้ยชอบ
เลยก็เลยไปไหนมาไหนก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็มาเล่นน้ำด้วยกัน
แต่แม่ก็ยังโชคดี ที่มีลูกเขย เอางานเอาการ
บูมเขาก็ อาชีพเขาก็ รับเหมาก่อสร้าง
แต่ถ้าวันไหนเขาไม่ได้ทำงานเขาก็ออกเรือ
ไปทอดแห หาปลา
ผมก็อยากจะไปสร้างบ้านให้เมียให้ลูกให้แม่ยายอยู่
ไม่อยากให้เขามาลำบากอยู่แพร่แบบนี้
แม่คิดว่าแม่จะหาที่หาทาง

เหมือนกัน
นะครับก็ต้องช่วยกันลากแพร่
เวลาน้ำขึ้นก็ต้องดึงแพร่กัน
นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่พวกเขารักกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข

ครอบครัวของแม่ขวัญจากจังหวัดพิศนุโลกอยู่นี่แหละครับ

น้องมุ้ยน้องเมย์น้องบูมนะครับ
แม่เติบโตในครอบครัวลิเกเหรอครับ

เป็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่
ประมาณนั้นนะลูกแม่เป็นตั้งแต่
คือว่าตอนนั้นก็
จนอีกเหมือนกันพ่อทำงานก่อสร้าง

ลุงเขาชวนไปหัดลิเกแม่ก็ไปหัดกับเขา
ก็เล่นลิเกมาตลอด
แล้วตอนนี้ยังมีงานบ้างไหมครับ?
ตอนนี้ก็พอมีบ้างอะลูกเขาก็

คือว่าก็บอกกับตะโปไปว่า ชุดไม่มีใส่
เขาก็บอกว่าอย่าไปเป็นตัวแม่ก็ได้นุ่ง
ผ้าถุงสำเร็จแล้วก็ฉากสองฉากก็ได้ตังค์แล้ว
ถ้างั้นก็ไปฉันก็จะได้เอามาซื้อ
มาหาซื้อนมให้ตีมันด้วย

ตัวที่แม่เคยเล่นอยู่เป็นเมียแม่ทัพอะ

เอรู้ไหมเขาให้แม่ไปเป็นตัวเก็บ
เก็บเด็กไม่ได้อย่างที่พูด
แล้วแม่ก็อายเขาอะเพราะแม่เป็นตำแหน่งนั้นอยู่
แค่ไม่มีชุดก็พอแล้วให้แม่เป็นอย่างนี้

ขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

เครื่องแต่งตัวลิเกมีความสำคัญอย่างไร
ลิเกคือหน้าตาเหมือนกัน
คือถ้าเป็นลิเกคณะเล็กหรือลิเกจนเนี่ยนะครับ
บางทีเครื่องเครื่องเพชรที่จะประดับเนี่ย

พอเจ้าโผเห็นปั๊บเขาก็เปลี่ยนตำแหน่งเลย

ตอนนั้นแม่ก็น้ำตาตกใน

แล้วแม่ที่แม่ไปเล่นแต่ละคืนเนี่ย

ห้าหกร้อย

ถ้าเกิดเรามีชุดใส่ไปลำกับเขา

เจ้าภาพใจดีก็เกือบพันนะลูก
ยังจำกรอนได้ไหมตอนนี้

เมื่อเจอแม่ขวัญ

แม่คุณสวยเช้าถึงเพล
ชัยยาก็หล่อถึงตอนเย็น
นี่คือตัวเป็นๆใช่ไหม
ฟังทักแปลกๆ
ฉันนั่งฟัง
จ้ะยังเป็นเป็นเพราะฉันยังไม่ตาย

แม่เจอชายาตัวเป็น

ในช่วงที่รุ่งเรืองแล้วมีงานมีการอะไรอย่างนี้แม่

แม่อยู่แพ้มาตลอดแต่ตอนที่อยู่กับพ่อไอ้มุ้ยแม่เช่าบ้านเขาอยู่
เห็นบอกว่าแพร่เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่เป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมคะ
ถ้าเผื่อว่าต้องย้ายไหมแม่
เวลาน้ำน้ำขึ้นเราก็ต้องดึงถ่อถ้าน้ำลงเราก็ต้องคอยแบบคอยดันออกคือ
คืนไม่ค่อยได้นอนเราต้องคอยดูแพร่ไหนจะกลัวพวกสัตว์แบบพวกงูพวกตะขาบอะไรเนี่ย
ขึ้นมาสิลูกบางครั้งแม่ แงะไปดูบนหลังคางูอะไรกินปลาไปนอนขดอยู่บนหลังคา
ตะขาบแมงป่องเนี่ยต่อย
ทุกวันนี้แม่ก็ห่วง อนาคตหลานสองคนแล้วก็ไอ้มุ้ย แล้วก็ลูกอีกคนนึง
ถ้าเกิดแม่ตายไปแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะอยู่ยังไงในเมื่อยังอยู่แพ้กันอยู่อย่างนี้
แม่คิดว่า ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง แม่ก็อยากให้เขาไปซื้อที่ซื้อทางปลูกอยู่กับลูกกับเต้าไป
แม่ก็จะได้ตายตาหลับ
น้องตีเป็นอะไรบ้างครับร่างกายน้อง
สมองฝ่อค่ะ ตามองไม่เห็นเลย
สมองฝ่อ คือตาบอด

แล้วหูเขาได้ยินเราค่ะ

แล้วก็มือเท้าหงิกงอเข้าหาลูกเข้าหากัน
คลอดออกมาได้เดือนนึงเขาก็เลยขอแม่เจาะ
ถ้าไม่เจาะน้องก็หายใจไม่ได้ ไม่สามารถกลับบ้านได้
แล้วก็ใส่เครื่องหายใจแทงเข้าไปที่คอค่ะ

คุณผู้ชมครับน้องตีสองขวบแต่เมื่อกี้นี่ผมเดินเข้าไปตกใจมาก
ตัวน้องอยู่เท่านี้เหมือนเด็กแบบเบาะอยู่ในในผ้าเลย

หมอบอกว่าโตได้แค่นี้ค่ะ กินมากท้องน้องก็จะใหญ่
นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่มุ้ยไม่สามารถที่จะออกไปทำงานได้
จริงแล้วเนี่ยแม่ขวัญก็ต้องแบ่งภาระหน้าที่มา
ดูแลหลานด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่บางทีเขามาตามไปหางาน
เล่นลิกงลิเกบางทีก็ไปไม่ได้อีก
เพราะว่าก็มีเด็กเล็กอยู่
มุ้ยรู้สึกว่า เราเป็นภาระให้แม่เหรอลูก
รู้สึกค่ะรู้สึกผิด ที่แทนที่หนูต้องเลี้ยงแม่
แต่กลับแม่ต้องมาเลี้ยงลูกหนู
หนูอยากดูแลเขาให้มากกว่านี้
ไม่ใช่เขาต้องมานั่งหลับอดตะขับหลับตานอนมาดูลูกหนูค่ะ
วันนี้หนูอยากจะพูดอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้
หนูอยากบอกแม่ว่า ถึงหนูจะทำให้แม่ไม่ได้
หนูอยากพยายามให้แม่ให้รู้ว่าลูกคนนี้

แต่หนูติดลูกของหนู

แม่ก็ สงสารลูกแล้วก็สงสารหลาน
สิ่งสำคัญห่วงตีมากที่สุด
แม่ก็จะ ต่อสู้ดูลูก

เองก็ทำตัวให้ดีนะลูกนะ

บูมทำอะไรบ้างครับตอนนี้เป็นเขยของบ้าน ครับ

เห็นบอกว่าบูมเนี่ยนะครับมีรายได้มานะไม่ได้แยกกันนะครอบครัวนี้
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือเหมือนเงินกองกลางหมด
คือหามาเนี่ยก็มาเลี้ยงในครอบครัวเราเนี่ย
เหนื่อยไหมบูมเป็นผู้ชายคนเดียวที่ต้องดูแลครอบครัวทั้งครอบครัวอย่างนี้ครับ

เคยครับท้อแต่ก็ต้องสู้ครับ
แม่ครับที่แม่ต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้ จริงแล้ววิกฤตในชีวิตของเราเลยตอนนี้คืออะไรครับ
แม่อยากได้เงิน ซึ่งไปหาบ้าน หาที่หาทางให้ลูกอยู่
บางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่แพ เพราะช่วงนี้เขาก็ กำลังจะไล่แม่อีกแล้วอะลูก
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับแม่อยากได้เงินจำนวนนี้ไปทำอะไรครับ
แม่อยากไปซื้อที่ซื้อทางให้ลูกอยู่ แล้วก็เหลือก็จะเอาค้าขายอะไรสักหน่อยแค่นั้น
แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่
เห็นว่ารายการเกมต่อชีวิตของเรามันเป็นโอกาสหนึ่งที่สามารถย่นระยะทางได้
ถ้าสมมุติวันนี้ดวงดีจริงหรือโชคดีจริงเนี่ยฝันของแม่อาจจะเป็นจริงขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวที่มีความสุขก็คือครอบครัวที่มีหัวใจดวงเดียวกัน มีจุดยืนเหมือนกันนะครับและเขาก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จุนเจือซึ่งกันและกันร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมกันและวันนี้ครับคงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่สำคัญของครอบครัวแม่ขวัญจะร่วมกันคว้าโอกาสในการแก้วิกฤตชีวิตเพียงตอบคำ
แม่ขวัญจะร่วมกันคว้าโอกาสในการแก้วิกฤ